เพื่อนเขาก็ขี่รถหนีจาก็ขี่รถตาม
แต่ทีนี้เหมือนกับทางซิ่งอะ
เอาเป็นเอาก็คือแบบเอาให้ตายเลย
ช่วงด้านหน้าเนี่ยคือมีรถสิบแปดล้อ

ซิ่งเนี่ยตัดสินใจพูดง่ายๆเลยคือ
รถจาเนี่ยขี่มาเต็มกำลังเลย

สิบแปดล้อเลย ซิ่งเนี่ยก็จอดดูเลยเลยไปสักร้อยสองร้อยเมตร

ที่หักโค้งมาจาก ตูดรถสิบแปดล้อแล้วก็ไล่ต่อ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
และในค่ำคืนวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า
น่าจะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เหมาะแก่การฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ค่ำคืนของศุกร์สิบสามครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมามอบความตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในค่ำคืนของศุกร์สิบสาม
รอพบกับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย
ไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
นั่นก็คือเรื่องบ้านซื้อสดนั่นเอง
แล้วก็วันนั้นที่เขาเล่าเรื่องอย่างน่ากลัว
วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยนรายการและมีเรื่องน่ากลัวมาฝากพวกเราอย่างแน่นอน
ยินดีต้อนรับคุณสองครับสวัสดีครับคุณสอง

วันนี้ได้เห็นหน้ากันแบบสดตื่นเต้นไหม

สบายไม่ต้องตื่นเต้นเลยถือว่าเราเป็นเพื่อนกันพี่กันน้องกัน
ทุกคนมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุเนี่ยผมจะถามเลย
ถ้าสมมุติว่ามีความเชื่อเรื่องผีเรื่องสางเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณสองเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์

เต็มร้อยว่าโลกนี้มีผีอย่างแน่นอน

เพราะว่าจากเรื่องเล่าที่คุณสองเคยโทรมาเล่า

และรวมไปถึงเรื่องในวันนี้
ต้องบอกเลยนะครับว่านี่แค่ชื่อเรื่องนะแค้นฝังหลอน

เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นจากตัวผมแล้วก็เพื่อน
คือหมายถึงว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง

น่าจะราวๆแปดปีอะ
ปีที่แล้วนะ รอฟังเลยฮะเห็นบอกว่าเรื่องนี้นี่เดือดไม่แพ้เรื่องอื่น ใช่ครับ

ก็ย้อนกลับไปเมื่อสมัยแปดปีก่อน
สมัยนั้นเนี่ยตัวผมเนี่ย ก็เป็นช่วงชีวิตวัยรุ่น ในช่วงหนึ่งอะ อืม
ตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนฝูงมากมาย
สมัยนั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่อง พูดได้ใช่ไหม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันด้วยแล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องค่อนข้างที่จะไม่ดี
ในช่วงวัยรุ่นชีวิตหนึ่งก็ เราก็เคยที่จะเดินทางที่จะมันมันไม่ดี

ก็คึกคะนองตามสมัยวัยรุ่นนะ
ตอนนั้นก็ กลุ่มเพื่อนผมเนี่ยก็จะอยู่เรียนโรงเรียนสถาบันที่เป็นเกี่ยวกับช่างกล
แล้วทีนี้ตัวเพื่อนผมเนี่ยก็เข้าออกคุกบ่อย
จนตัวเองเนี่ยไปมีอริชื่อว่าซิ่ง
ซึ่งตัวซิ่งเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับผมเหมือนกัน
แต่เป็นเพื่อนห่างๆรู้จักกันในร้านอินเทอร์เน็ต
ซึ่งผมรู้จักซิ่งเนี่ยต่อจากคนชื่อมด
ซึ่งเราก็ไปเจอกันในร้านอินเทอร์เน็ตกันเป็นประจำอยู่แล้ว
จนมีอยู่วันนึงตัวคนชื่อมดเนี่ย มีแนวคิดที่ไม่ดี
ก็คือ พูดกันในกลุ่มกันเล่นๆนะว่าเอ้ย
เดี๋ยวเราไปดักป้นกันดีกว่า ฮะ
เรื่องที่จะบอกเรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ดีนิดนึงนะ
คือตัวของคนชื่อมดเนี่ย ชวนพวกผมเนี่ยว่าเอ้ย ครับ

มีผมมีซิ่ง มีมดมีเอ็มทั้งหมดสี่คนเลย ครับ
แต่ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเรื่องอะไรพวกนี้เลย
ผมก็จะคอยบอกว่าอย่านะอย่าไปทำอย่างนั้นเลยอะไรอย่างนี้มัน
มันไม่ดีเราก็ว่าอย่างนั้น
ทีนี้ ตัวคนชื่อมดเนี่ยก็นัดวันเวลาไว้อย่างดีเลยว่าเอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปดักปล้นถนนเส้นเนี้ย
คือเส้นมันค่อนข้างที่จะเปรียวมากเลย
แต่มันมีคนที่เขาทำงานโรงงานแถวนั้นจะผ่าน

คือหมายถึงว่าไปอยู่ตรงถนนเส้นเปลี่ยว
เพื่อรอดักปล้นคนที่ทำงานโรงงาน
ใช่ครับจะมีโรงงานสถานที่ตรงนั้นจะมีรถผ่านมันเป็นเส้นทางหลังโรงเรียน
ก็จะมีคนที่เขาแบบไม่อยากอ้อมไกลข้ามสะพานปุ๊บ
เส้นข้างสะพานเนี่ยมันจะเป็นป่าล้วนๆเลย อ่า
ซึ่งตัวซิ่งเนี่ย ก็ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคิดกันยังไง
คือตัวผมเนี่ยก็ดึงคนชื่อมดไว้ว่าอย่าไปเลยเออไปเล่นอินเทอร์เน็ตกันดีกว่า

แต่ทีนี้ซิ่งเนี่ยหายไปเลยกับคนชื่อเอ็มเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า หายไปไหนติดต่อไม่ได้เลย
ผมก็เออก็ไม่ได้สนใจก็ไปเล่นอินเทอร์เน็ตกัน

วันต่อไป ถึงวันนัดนะถึงวันนัดเนี่ยหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย ที่หายไป ครับ
ตัวผมก็เออก็ไม่ได้สนใจก็เราก็เล่นอินเทอร์เน็ตกับคนชื่อมด
ทีนี้ ตัว ของซิ่งเนี่ย ติดต่อคนชื่อมดมา ว่า ตัวเขาเนี่ยได้ไปปล้นแล้ว
ได้ไปปล้นแล้วแล้วก็ ไปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งอะ ด้วยอาวุธมีดอะ โห อ่า
ตอนนั้นพวกผมก็ตกใจมากเลย คือมันเหมือนเป็นคำพูดเล่นในกลุ่มเพื่อน
แต่เราไม่คิดว่าไอ้ตัวคนชื่อซิ่งเนี่ยมันจะทำจริง
ครับ คือตอนนั้นเราตกใจมากเลยคือแบบ โอ้ไม่คิดว่าเพื่อนคนเนี้ยจะทำจริงๆ
ซึ่งไปกับสองคนกับคนชื่อเอ็ม ครับ ทีนี้ พอเรารู้เรื่องราวแล้วว่าเขาทำอย่างนี้จริงๆปุ๊บ
เราก็เลยตัดสินใจที่แบบ เออมาคุยกันว่าเอ้ย ไปทำจริงหรือเปล่า
แบบเรานัดมาเจอกันที่ร้านอินเทอร์เน็ตซึ่ง มันเอาของที่มันปล้นอะมาอวดพวกผมด้วย
ซึ่งมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทองคำประมาณ ห้าสิบสตางค์
พวกผมตกใจมากเลยโอ้ไม่คิดว่ามันจะทำจริงๆแล้วมันก็ยังเอามีดที่มัน แทงผู้เสียหายเนี่ยมาอวดพวกผมด้วยฮะ
คือมันช่วงนั้นตัวซิ่งเนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นคนที่ไม่ดี
เพราะว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุเนี่ยคือออกจากคุกมาแล้วแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำ
ทีนี้ตัวผมเนี่ยก็โอ้มันก็ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยว
คือเราก็ตกใจนะแต่มันก็เราก็ไม่ได้สนิทกับคนชื่อซิ่งขนาดนั้น
แต่เราก็เจอในร้านอินเตอร์เน็ตบ่อยค่อนข้างบ่อย
ทีนี้ผมก็กลับบ้านปกติเลย
แต่สิ่งที่มันค่อนข้างที่จะบังเอิญและโลกกลมเข้าไปอีกอะ คือ ครับ
ตัวผมเนี่ยได้มารู้ว่าคนที่ถูกแทงคือแม่ของเพื่อนผมอีกคนนึง
ก็คือแม่ของคนชื่อจ๋า
ถูกแทงบริเวณหน้าท้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลย
แล้วก็ถูกป้นทองไปแล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ซึ่งมันเหมือนโลกกลมมากเลยคือมันบังเอิญเป็นคนใกล้ตัวเราพอดีเลย
แล้วบังเอิญกว่านั้นคือแม่ของคนชื่อจ๋าเนี่ย รู้ด้วยว่าคนที่แทงชื่อซิ่ง
เพราะเขาเคยเห็นผมมาเดินตลาดด้วยกัน
แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนของผม
ทีนี้คนชื่อจ๋าเนี่ยมาถามผมแบบโมโหมากเลยว่า รู้จักคนชื่อซิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวผมก็ไม่รู้ว่าจะโกหกอะไรก็ต้องบอกตามความเป็นจริงเลยเลยว่า
คนชื่อซิ่งเนี่ยเป็นเพื่อนห่างกับเป็นเพื่อนไม่ได้สนิทกัน
ก็คือรู้จักกันในกลุ่มของคนชื่อมด
ทีนี้ คนชื่อจ๋าเนี่ยผมก็ค่อนข้างค่อนข้างที่สนิทด้วยเพราะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกัน อื
แล้วพอบอกว่าชื่อซิ่งเนี่ย จ่าก็ยิ่งขึ้นเลย
เพราะว่าตัวเขาเองเคยไปมีเรื่องกันในตอนที่อยู่ในเรือนจำ
ซึ่งตัวคนชื่อซิ่งเขาเรียกว่า เด็กบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนคุมใน เรือนจำอีกทีนึง คือไม่ถูกกันตั้งแต่ข้างในแล้ว ครับ
ทีนี้คนชื่อจ๋าเนี่ยบอกว่าโอ้ต้องแบบอย่าให้เจอกันที่ไหนนะ
คือแบบต้องใส่แน่อะไรอย่างนี้
ก็เรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันอาจจะมีความรุนแรงนิดนึง
แต่ มันก็ค่อนข้างที่จะมีข้อคิดให้กับชีวิตวัยรุ่นเนี่ย เอ่อ
ตอนนั้นเนี่ยคือมันเหมือนความบังเอิญนะ

ตัวผมเนี่ยก็ไปเรียนกันปกติเลยช่วงนั้นจะเรียนพักค่ำ
ก็ขี่มอไซค์มา เหมือนความบังเอิญนะ
คือเรื่องคดีความเนี่ยคือตำรวจเขาก็ทำงานของเขาไป
แต่ว่ามันก็ไม่ทันใจพวกเรา
เพราะว่าไอ้ตัวซิ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว
หนีไปอยู่ที่อื่นแต่ก็อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น ครับ
จนตัวผมเนี่ยกับพวกเพื่อนๆเนี่ยรวมกันประมาณห้าหกคัน
ก็กลับบ้านมากันปกติเลย
ด้วยความบังเอิญตัวผมเนี่ยดันไปเจอคนชื่อซิ่ง
จอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
ซึ่งถนนเนี่ยมันจะเป็นถนนแบบสี่เลนใหญ่อะ

ดันไปเจอคนชื่อซิ่งเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย

ตัวผมก็บอกหันไปมองไอ้จ๋าแล้ว
ไอ้จ๋าเนี่ยคือแบบมันมาถามผมว่าคนนั้นไหมชื่อซิ่ง

แต่ผมก็ดึงแขนไว้ว่าเฮ้ยคุยกันดีดีกว่า
เพราะวันนั้นมันก็โทรมาขอโทษแล้วเพราะมันรู้ว่าเป็นแม่ของคนชื่อจ๋า
เหมือนเขาโทรมาขอโทษแล้วแต่ไม่กล้าที่จะเจอหน้าไม่กล้าที่จะเอาของมาคืน ครับ

ทีนี้ตัวคนชื่อซิ่งเนี่ยขับรถไม่รู้เรื่องเลย
โค้งเข้าไฟแดงเป็นถนนทางตรงเส้นตัด
ตัดจาก ลำลูกกาไปธัญญะแต่ผมไม่ขอบอกคลองแล้วกัน
ตัดจากลำลูกกาไปธัญญะ ซึ่งตัวคุณจิจ๋าเนี่ย ผมก็ดึงไว้นะว่า
เดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าคุยกันแบบสันติวิธีดีกว่า ครับ
แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไฟแดง พวกผมก็ไม่นึกนะว่า
ตัวคนชื่อจ๋าเนี่ยขี่ผ่าไฟแดงไปเลย เพื่อจะไปไล่ไอ้สองคนนั้น
ผมก็โอ้โหตอนนั้นตกใจมากเลยคือแบบ ผมก็คิดว่าโอ้โหต้องหนักแน่
เพราะคนชื่อจ๋าเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ยอมคนนะแล้วก็เป็นคนที่รักแม่มาก
สุดท้ายคือคนชื่อจ่าเนี่ยก็ขี่ไล่กันไปเลยไล่กวดกันไป
สิ่งที่ผมเห็นฉากสุดท้ายเลยคือจ่าเนี่ยใช้เอาเอ่อใช้อาวุธมีดเนี่ยฟันที่ด้านหลังของ คนชื่อซิ่งเลย อืม
คนชื่อซิ่งเป็นคนสอนครับแล้วก็ไล่กวดกันไปตลอดทางเลยผมก็
ตอนนั้นผมติดไฟแดงไงแต่ตัวผมตามไม่ทันแล้ว ก็เห็นไกลๆ จนผ่านไปไกลเลยจนแบบหายไปนานเลย อืม
ผมก็ขี่ตามช้ากันโทรหาคนชื่อซิ่งกับคนชื่อจ๋าว่าเขาได้คุยกันลงตัวไหม
แต่ก็หายไปเลยจนสักพักหนึ่ง ผมก็ขี่มาปกติถนนเส้นนั้นเนี่ยจะเปี่ยวมากเลยจะมืดไฟเนี่ยจะไม่มีเลย ครับ
ก็เห็นคนชื่อจ๋าเนี่ยขี่สวนกลับมาแต่เลือดเนี่ยเต็มตัวเลยตอนนั้น
เหมือนโดนมีดฟันตลอดทั้งแขนสองข้างเลย
ตรงบริเวณคอเนี่ยโอ้โหมีเลือด เต็มเลยทั้งตัว
พวกผมก็ตกใจนะมันก็ขี่เลยไปเอ้ามันก็ขี่เลยไป
แล้วมันก็อ้อมข้างหลังผมเนี่ย อ้อมไปอ้อมไกลเลยนะ

ผมก็คิดว่าโอ้ไอ้จ่ามันคงไม่เป็นอะไรคิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่ทีเนี้ยผมมองไปด้านหน้าเนี่ย อืม
ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยรถสิบแปดล้อจอดอยู่ ครับ
แล้วก็มีกลุ่มคนเนี่ย กำลังเหมือนเอ่อ
ไฟจราจรอะเหมือนเกิดอุบัติเหตุด้านหน้า อืมอืม
ตัวผมก็คิดว่าไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ย

อาจจะโดนไอ้จ่าทำร้ายจนแบบหนักเลยอาจจะแบบ
บาดเจ็บสาหัสอยู่บริเวณนั้นเลยผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ผมก็ค่อยค่อยขี่เข้าไปหาเพื่อไปดูว่า
ไอ้ตรงนั้นต้องเป็นไอ้ซิ่งกับเอ็มแน่
ทีนี้พอผมขี่เข้าไปเนี่ย สิ่งที่เห็นเนี่ยมัน
ตรงกันข้ามกับที่เห็นเลยกับที่คิดเลย
เป็นจ๋าที่ถูกอัดกับ รถสิบแปดล้อ
ซึ่งหน้าของเขาเนี่ยถูกอัดไปอย่างนี้เลย
เหลือเพียงแค่กามด้านล่างกับลิ้นที่ยังเห็นอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะสิ่งที่เราเห็นคือเป็นตัวของจ๋า
ใช่ครับ เหมือนเขาขี่ชน ตูด ถูกสิบแปดล้อชน เออ
ด้านหลังสิบแปด ล้อก็คือบี้อยู่หน้าสิบแปดล้ออะ
อ่าด้านหลังสิบแปดล้อเลย เมื่อกี้อะ
แล้วไอ้ที่ขี่สวนไปเมื่อกี้คือผมก็ตกใจนะ
ผมเนี่ยรีบหันมามองเลยว่ามันกำลังขี่วนมาหาพวกเรา
ผมเลยหันหน้าไปมีไฟรถมาจริงนะตอนนั้น
ทุกคนเนี่ยหันไปมองที่เดียวกันเลย แต่สุดท้ายคือเป็นลุงแก่ๆขี่มา ครับ
เฉยผมก็เฮ้ย ตอนแรกมันเห็นว่ามันกลับรถมาหาเราแล้ว
ครับคือเห็นเป็นไฟรถวนกลับมาแล้ว อืม
แต่สุดท้ายคือเป็นลุงแก่ขี่มาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดสอบถามเรื่องอุบัติเหตุ
ผมก็ตกใจกันเรื่องที่แบบทุกคนเห็นเหมือนกันเลยเลยห้าคนหกคน
สักพักหนึ่ง ผมก็โทรไปหาคนชื่อซิ่งได้สำเร็จนะครับ
คนชื่อซิ่งเนี่ยก็บอกตอนนี้กลัวโดนจับแล้ว
ก็คือขี่เข้าไปตรงด่าน ก็คือขี่เข้าด่านไปเลย ครับ
เหมือน ขี่เข้าด่านแล้วไปชนเจ้าหน้าที่ด้วย
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยขาหักเลย ครับ
เหมือนจะแหกด่าน ก็คือเลือกที่จะชนไปเลย
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยกระโดดขวางอืม

แล้วซิ่งก็มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ครับ
ก็คือเหมือนสารภาพบาปไปเลย เรื่องที่เอ่อเรื่องที่ซิ่งเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลก ครับ
ซิ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแกเอ่อช่วงที่ผมเห็นเนี่ย

ต่างคนต่างมีอาวุธมีดด้วยกันทั้งคู่เลยตัวซิ่งเนี่ย
ก็โดนฟันก่อนเลยครับที่กลางหลัง แล้วก็ตัดสินใจที่จะสู้ อืม
แต่ก่อนจะสู้เราก็บอกว่าขอโทษตลอดเลย
แต่คนชื่อจ่าก็ไม่ยอมเลยจะจะเอาให้ได้เลยคือแบบ
เพื่อนเขาก็ขี่รถหนีจาก็ขี่รถตาม
แต่ว่าพอขี่เข้ามาใกล้ปุ๊บก็ฟันได้ปุ๊บตรงแขนเนี่ยโดนก่อนเลยอืม
เลยหยิบอาวุธมีดเนี่ยมาดวนกันเลยตอนนั้นครับ
ต่างคนต่างมีแผลฉกรรจ์ด้วยกันทั้งคู่เลย อืม
แต่ทีนี้เหมือนกับทางซิ่งอะ ก็
เอาเป็นเอาก็คือแบบเอาให้ตายเลย อืม
ช่วงด้านหน้าเนี่ยคือมีรถสิบแปดล้อเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ ครับ
ตัวของคนชื่อจ๋าเนี่ยอยู่ฝั่งด้านซ้าย
ตัวของคนชื่อซิ่งอยู่ฝั่งด้านขวาอยู่ช่วงเลนกลาง

อ่าตีคู่กันคือแบบไล่กวดกันมา อืม
ซิ่งเนี่ยตัดสินใจพูดง่ายเลยคือฆ่าจ๋าไปเลย
เอาเท้าเนี่ยยันรถจ่าไปเลย อืม
รถจาเนี่ยขี่มาเต็มกำลังเลยอัดกับตูดรถสิบแปดล้อเลยตอนนั้น
ตัวของซิ่งเนี่ยก็ขี่เลยไปหน่อย
เสียงสตาร์ทรถ ซึ่งเป็นสตาร์ทรถของจ่าแน่ๆเพราะมัน จำเสียงรถได้สตาร์ทรถของจ่าแน่ๆแล้วเป็นตัวจ่าจริงๆอะ ที่หักโค้งมาจาก ตูดรถสิบแปดล้อแล้ว ก็ไล่ต่ออืม อืม อ่า อุ้ย

ซึ่งตอนที่ไล่ต่อเนี่ยคือมีบาดแผลแค่ตรงบริเวณในหน้าเหมือนเป็นรอยหัวแตกธรรมดา อื
ซึ่งซิ่งเนี่ยก็ตกใจนะตอนนั้นคือโยนมีดทิ้งไปแล้วคิดว่าแบบ จ่าตายแน่

แต่ตอนนั้นคือตัวซิ่งไม่มีมีดแล้ว
ตัวจ่าก็ขี่รถตัวเปล่าไม่มีมีดมาเหมือนกัน

ก็ขี่ไล่กวดกันไปจนถึงหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นโรงเรียนเส้นกลางของเส้นคลองตัดนั้น

ตัวของซิ่งเนี่ยก็ ตัดสินใจเลยคือแบบต้องเอาให้ตายไม่งั้นตัวตัวเขาก็ต้องตาย อืม
เขาก็นึกได้ว่าตัวเพื่อนเขาก็มีมีดอีกเล่มหนึ่ง
เขาหยิบมีดจากเพื่อนเขามาเนี่ย แล้วฟันเข้าไปที่หน้าจ่าเลย อ่า
ซึ่ง หน้าจ๋าเนี่ย ผิดรูปไปเลย ตรงบริเวณตรงเนี้ย ฉีกไปแล้วถอยหลังไปเลย อ่า

เหลือแค่ลิ้นที่ลมมันตีแล้วกรามด้านล่างเนี่ยยังยังอยู่

ก็คือไปตามแรงลมนี่คือสิ่งที่ซิ่งเล่าให้ฟัง
แล้วจ่าเหมือนเยือกสุดท้ายหักเข้าหาซิ่งเลย

ซึ่งตอนนั้นรถตัวรถเนี่ยเกี่ยวกัน ล้มลงอะ อืม
แล้วตัวซิ่งเนี่ย เหมือนจังหวะที่ล้มเนี่ยคือพลาด
ตัวเขาก็ถือมีดอยู่ พอล้มปุ๊บเผลอไปแทงคนชื่อเอ็มเลย

ทะลุหน้าอกตรงนี้เลยตายเดี๋ยวนั้นเลย
คนที่เอ็ม ด้วยความที่ตกใจเนี่ยพอลุกขึ้นมายืนได้
สิ่งที่เขาตกใจกว่านั้นคือ คนชื่อจ๋าเนี่ยล้มไปด้วยกันนะ
แต่คนชื่อจาเนี่ยลุกขึ้นมามองซิ่งอะ
ซึ่งตัวซิ่งเนี่ยตกใจมากเลยเพราะสภาพไม่น่าจะยืนได้

เขาก็รีบเอารถมอไซค์เนี่ยขี่หนีไปเลย

ซึ่งตัวของซิ่งเนี่ยมีประวัติป้นอยู่แล้ว
แล้วก็ เพิ่งฆ่าคนสองคนมาด้วย อ๋อ
เขาเหมือนกับตายตัวแล้วอะ
ก็เลยเหมือนขี่เข้าไปหาด่านเลย
หนึ่งก็กลัวเรื่อง จ๋าด้วยว่าโอ้โหมันหนักขนาดนี้มันไม่น่าจะลุกขึ้นมายืนได้แล้วอะไรเงี้ย
มันไม่น่าจะตามมาได้อะไรขนาดนี้
ตัวเขาเองก็เลยขี่เข้าด่านไปเลย
แล้วก็สารภาพกับตำรวจเฉยๆเลยอะ ครับ

ซึ่งตัวของเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
กับเขาเนี่ยมั่นใจเพราะตอนที่กำลังจะออกรถเนี่ยเขามั่นใจค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจ่าเนี่ย ต้องไม่รอดเหมือนกัน
เพราะว่าสภาพไม่น่าไม่น่ารอดแล้ว
เขาก็เลยสารภาพกับตำรวจไป
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันสยองคือแปลกคือ
ตัวซิ่งอะบอกว่ามีศพอยู่สองศพอยู่หน้าโรงเรียน
ตำรวจก็ตามตามตามคำให้การของซิ่งเลย

สรุปคือ เจอศพศพเดียวก็คือศพของคนชื่อเอ็ม

ตำรวจทั้งใช้สปอร์ตไลท์หาบริเวณนั้นก็หาไม่เจอ
ซึ่งมันแปลกมากอะ
แล้วสุดท้ายคือ มูลนิธิเขาวอลคุยกัน
แล้วแจ้งมาทางตำรวจว่าเกิดอุบัติเหตุ
วัยรุ่นชนตูดรถสิบแปดล้อตายคาที่
ซึ่งอยู่หน้าโรงปูนซึ่งเลยออกไปอีกห้ากิโล
ซึ่งมันไกลกันกับที่ซิ่งสารภาพบาป สุดท้ายคือพอตำรวจ
ไปเนี่ยก็คือเป็นศพของคนชื่อจ๋า ที่ซิ่งบอกว่าไปตายอยู่หน้าโรงเรียน
ตามแล้วชนแล้วเขาบอกว่าเขาสารภาพกับตำรวจเลยว่าเขาฟัน

อยู่หน้าโรงปูนอยู่ท้ายหลังรถสิบแปดล้อ ครับ

ผมก็ถามว่าเอ้ยเมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันบอกไม่เมาเพราะไอ้ตัวคนชื่อเอ็มมันก็ตะโกนตลอดทางเลย
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วจะทันแล้วจะทันแล้ว
สุดท้ายคือเกิดอุบัติเหตุแล้วก็แทงกันตายเอง
แล้วตัวคนชื่อซิ่งเนี่ย ก็ติดคุก
ก็รับผลกรรมของตัวที่เขาทำ ครับ
แล้วเขาก็บอกนะว่าตัวของคนชื่อจ๋าเนี่ย

เขาก็อยู่รวมกันแบบเรือนจำที่แบบเอ่อ ฆ่าอะไรเงี้ย ครับ
อยู่ในกลุ่มของข้าเขาก็นอนรวมกันหลายหลายคนเลย
เขาบอกว่าตอนช่วงนั้นน่ะช่วงแรกๆที่เขาเข้าไปเลย อื
เขาปิดไฟปุ๊บทุกคนเนี่ยจะนอนหมดเลย

แต่เขาเห็นเหมือนคือมองรู้เลยว่าเป็นจ่าแน่

เดินเดินทุกคนเนี่ยนอนกันหมดแล้ว
ตัวซิ่งเนี่ยก็ลุกขึ้นมาทุกคนเหมือนเงียบ
เพราะครูฝึกเขา เอ่อถ้าเขาให้นอนก็คือต้องนอนที่นั่น
เขาเห็นเป็นคนเนี่ยเหมือนเดินหาเลย
เดินหาเดินหาคือเขามองรูปร่างรู้เลยว่าเป็นคนชื่อจ่า
เพราะเขาก็เคยเห็นหน้าเห็นตากัน
แต่สุดท้ายแล้วคนชื่อซิ่งเนี่ยก็เหมือนเป็น

เอ่อจากเขาแจ้งว่าเป็นเหมือนโรคประจำตัว
เป็นเหมือนโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่
บวมขึ้นแบบบวมขึ้นแล้วแบบ
แต่ตรงนี้เขาผมไม่ทราบเลย ว่าตายจากอะไร
ก็เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยเรื่อง
โคตรดาร์กเลย
เฮ้ยไอ้ตอนจบเนี่ยผมมองว่า

หรือมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่าจากคำบอกเล่าของของซิ่ง
ที่เขาบอกว่าเห็นคุณจ๋า
เขาพยายามมาเดินหาอยู่หลายครั้ง
ถ้าเราย้อนเหตุการณ์กลับไปครั้งแรก
คือเรื่องนี้มันจะไม่มีอะไรเลย
ถ้าไม่คิดพิเลน
คือมันไม่ใช่ความความห้าวของวัยรุ่นไปแล้วไง
มันคือมันคือเลือกทางโจรเลยนะ

เลือกทางที่แบบโอ้โหไปไปทางสายดำเลยอะ

ไปทำร้ายแม่ของอริตัวเองอยู่แล้ว
มันยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับเขาเข้าไปอีก
กลายเป็นว่าคุณจ๋า
ผมเชื่อเลยนะว่าเป็นใครก็คงจะเก็บอารมณ์ยาก

แล้วผลสุดท้ายเหมือนดวงชะตาพาให้มาพบกัน
เหมือนเขามีเวรมีกรรมต่อกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วกลายเป็นว่าคุณจ๋าพลาด
จากการกระทำของของอริคนนี้
ซึ่งโอ้โหเขาทำร้ายทั้งแม่ของของคุณจ๋า

แสดงว่าสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังก็คือ
คุณจ๋าหลังจากที่ชนท้ายรถสิบแปดล้อรถสิบล้อไปแล้วเนี่ย
เหมือนจิตเขายังคงแค้นอยู่ถูกไหม?

แล้วตามมาในรูปแบบที่คุณซิ่งบอกว่า

ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเอามีดไล่ฟันกันมา

ก็มีอีกช็อตหนึ่งที่เอ่อเล่าข้ามไปนิดนึง
ก็เป็นช็อตของกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียน
ก็เห็นเลยว่าตัวของซิ่งเนี่ย

แกก็เหมือนแหว่งมีดกับลม

แล้วตัวคนชื่อเอ็มก็หันมามองตลอด
แล้วอยู่ดีเหมือนรถถูกอะไรเกี่ยวจากด้านหลัง
แต่ตำรวจเขาสันนิษฐานว่ามันเป็นเหมือนกระเป๋าโซ่

เมื่อ สิบปีที่แล้วเนี่ย

แล้วจังหวะที่มันแบบคงจะไล่กวดกันมา
แล้วกระเป๋ามันล่วง ไปเกี่ยวกับล้อด้านหลัง อืม

แล้วสุดท้ายคือตัวของคนชื่อซิ่งก็ถือมีดอยู่ด้วย

นั่นคือภาพที่คนดูผ่านกล้องวงจรปิดเห็นแบบนั้น

แต่มันตรงข้ามกับซิ่งที่ซิ่งบอกว่า

อันนี้ผิดปกติไม่ธรรมดาแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเจอด่านตำรวจ
พุ่งเข้าไปในด่านเพื่อไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
มอบตัวเผื่อตัวเองจะรอด
จากอะไรก็ไม่รู้ที่กำลังตามล่าตัวเองอยู่
แล้วผลสุดท้ายตัวเองก็ไปเสียชีวิตในเรือนจำ

ไม่รู้เลยผมว่าเวรกรรมอะ อืมนะครับมันคือเรื่องนี้ อันนี้มันก็มองได้สองแง่
โอ้โหมันดาร์กมากเลยนะ คืออยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
เรื่องราวที่คุณสองนำมานำเอาเอามานำเสนอเนี่ย มันมีจุดที่ฟังแล้วจะรู้สึกแบบโหเฮ้ย
พอเราฟังไปถึงจุดจบของเรื่องมันจะมีข้อคิดต่าง
มันจะมีเหตุผลของมันว่าทำไมแต่ละคน

เป็นเพราะว่าผมว่ามันมันเป็นการเลือกทางเดินที่ผิด

คำว่าทำอะไรอยู่เกินขอบเขต

แต่บางคนมันข้ามเส้นไปไกลไง

ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเราไปหาดักปล้นเขาดีกว่า

คบไม่ได้จริงนะครับก็จะพาเราวิบัติไปด้วย

และผลสุดท้ายแต่ละคนก็จะมีกรรมเป็นของตัวเอง

ฟังไว้ให้เป็นคติสอนใจ

กับเรื่องแค้นฝังหลอน

แล้วก็ขอบคุณมากคุณสองที่เอาเรื่องนี้
มาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน

คนเราหนีเวรกรรมไม่พ้น

เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เวลาหมดหมดเวลานะครับ

เจอเจอกันทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ครับคุณสองครับ ครับ ครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรง
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ